นักท่องเที่ยว จะลงเรือไปไปตักปูแป้น ค่ะ
ถึงหน้ามันแล้วเหรอผมนี่ชอบมากเลยนะปูแป้นดองน้ำปลา
ปลาใช่ไหม ปรากฏลงไปเจอคลื่นคลื่นซัดเรือจมคุณผู้ชม
เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคน แล้วยังมีอีกหนึ่งคนสูญหายอยู่เลยครับ โอ้โห
เหตุเกิดค่ำวานนี้คุณผู้ชมที่จันทบุรี
กู้ภัยไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ถูกพายุฟัดพายุฝนเนี่ยพัดเรือจมกลางทะเลเลยนะ
แถวสะพานวัดอารักษเทวดาแหลมประดู่ในอำเภอแหลมสิงห์
ชาวบ้านเนี่ยช่วยบางส่วนไว้ได้ครับ
แล้วก็จะมีบางคนเนี่ยพยายามว่ายน้ำว่ายน้ำกลับเข้ามาที่สะพานได้เองนะ ค่ะ
ไปตรวจสอบเพราะว่านักท่องเที่ยวทั้งหมดมีห้าคนเป็นชายสี่คนหนึ่ง
นั้นมีเด็กผู้ชายด้วยอายุสิบเอ็ด แล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคนหมดสติครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาดูตอนช่วยเหลือสิคุณผู้ชมฮะ
พายุฝนยังแรงอยู่เลยนะ ส่วนผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งชื่อต่อ
อายุสักสี่สิบปี เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำเรือออกค้นหาไป
แต่เมื่อวานยังไม่พบตัวนะต้องยุติการค้นหาไปก่อนเพราะว่า
พายุฝนแรงเหลือเกินน้ำก็ไหลเชี่ยวด้วย
ไปคุยกับหนึ่งในผู้ประสบเหตุครับชื่อนางสาวเกวลินอายุยี่สิบแปดปี
คุณเกวลินบอกว่าเธอกับเพื่อนรวมห้าคน มาเที่ยวบ้านน้าที่จังหวัดจันทบุรี
แล้วก็พากันออกเรือไปหาปูแป้น มีญาติของเธอเนี่ยเป็นคนขับเรือนั่นเอง
แต่ว่าระหว่างแล่นเรือออกไปมันเกิดพายุฝนลมแรงเหลือเกิน
น้ำพัดเข้าเรือสิคุณผู้ชมฮะเรือจมเลยทุกคนก็ต่างเอาชีวิตรอดกัน
ตัวเธอเองคุณเกวลินเนี่ยนะเกาะเสื้อคนขับเรือไว้ได้เช่นเดียวกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ในอาการตกใจ
จับคู่กันคนนี้ช่วยคนนี้อีกคนนึงช่วยอีกคนนึง
ส่วนคนขับเรือชื่อว่านายสุรศักดิ์ครับอายุสามสิบแปดปี
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะเขาขับเรือจะกลับเข้าฝั่งแล้ว
เพราะเห็นท่าไม่ดีไง มีพายุมาแล้วตั้งเขามาแล้ว ค่ะ
แต่ไม่ทันครับเข้าฝั่งไม่ทันโดนคลื่นซัดน้ำเข้าเรือจนจมเลย
ตัวคุณสุรศักดิ์คนขับเรือเองเนี่ยช่วยน้องสะพ้ายไว้ได้
แล้วคนอื่นก็พยายามช่วยกันไปช่วยกันต่อกันไป
แต่นี่แหละสาเหตุครับ ไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพเลย
นี่ไงเออ
ทุกคนก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นกัน
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จะออกไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง
และจะเร่งค้นหาคุณต่อซึ่งเป็นผู้สูญหายอีกครั้งในวันนี้
เราย้ำเตือนกันอีกครั้งคุณผู้ชมฮะ
ต่อให้ไม่มีพายุนะแต่ถ้าออกไปทำกิจกรรมทางน้ำเนี่ย
แล่นเรือควรจะมีเสื้อชูชีพหน่อยเสื้อพยุงตัวหน่อย
ใช่ค่ะพอเจอสถานการณ์แบบนี้พี่เบิร์ตคือเคยเจอนะล่องเรือไปแบบนี้
แล้วเรือประมงพื้นบ้านตอนนั้นคือคลื่นลมแรงมากตอนที่อยู่ที่อยู่กลางทะเล
ขณะที่ว่าคนขับเรือเองบอกว่าดับเครื่องเลยนะ
แล้วบอกว่าผมไปต่อไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็นทิศทาง

คือถึงตอนนั้นอยู่กันบนเรือแบบสี่ห้าคนคือนึกถึงพ่อแม่แล้ว
คิดว่าจะเอาชีวิตไม่รอดพอไปเผชิญสถานการณ์แบบนั้นมันน่ากลัวจริงคุณผู้ชม
แล้วเรื่องของเสื้อชูชีพอย่างที่เราบอกว่ามันสำคัญมากค่ะ

อย่าคิดว่าแป๊บเดียวแล้วก็โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก
ทะเลสงบนิ่งทะเลนี่เวลามันเปลี่ยนปั๊บมันเปลี่ยนพลิกเลยนะ ใช่